หรือ หกสิบเก้า ล้านบาทที่แคนาดาค่ะ
จบรอบสุดท้ายนะคะโปรเมเอเรียจุธานุการโปรมือหกของโลกชาวไทยค่ะ
ทำสกอร์รวม สิบสี่ อันเดอร์พาร์จบอันดับที่เก้า
ส่วนปาจารีอนันนฤการสกอร์ สิบสอง อันเดอร์พาร์อันดับที่ สิบสาม ร่วม
และธิดาบาสุวรรณปุระนะคะสกอร์สิบอันเดอร์พาร์อันดับที่ ยี่สิบห้า ร่วมค่ะ
ส่วนแชมป์รายการนี้ก็เป็นของโคจินยองนะคะโปรมือหนึ่งของโลก
ทำสกอร์รวมที่ ยี่สิบหก อันเดอร์พาร์
ส่วนบรูซ เฮนเดอร์สันนะคะขวัญใจเจ้าถิ่นสกอร์รวม สิบเก้า อันเดอร์พาร์จบที่ สาม รวมค่ะ